เดี๋ยวเรามาต่อที่คู่แม่ลูกคู่นี้บ้างนะคะ
นิโคเทริโอแล้วก็น้องทิกเกอร์ค่ะ
ควงคู่กันไปดูคอนเสิร์ตเกสโนว่า

เป็นคุณแม่นิโคอยากจะไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้เองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้เจ้าตัวรับว่าเธออยากไปเองเพราะชื่นชอบวงนี้มาก
ส่วนลูกนั้นก็สนใจด้านดนตรีนะคะ
แถมยังบอกว่าหากลูกชายจะเอาดีด้านนี้ก็พร้อมเป็นเจ๊ดันเต็มที่เลย
ส่วนเรื่องที่อันภูวนาถค่ะเคยให้สัมภาษณ์
บอกว่าความรักครั้งนี้ของอันนิโคเป็นผู้ปลดล็อกให้
นิโคก็ดีใจนะที่เพื่อนมีความสุขเรื่องครอบครัว
ส่วนเรื่องหัวใจของตัวเองนั้นนิโคตอบสั้นเลยค่ะ
ว่าต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ

ดันค่ะ แบบรักดี
เพราะว่ากี้ไม่ได้เหมือนมันนานแล้วแบบยังจะเป็นเพื่อนกันอีกเหรออะไรอย่างนี้
ตัวเองยังแบบว่านะอย่าเลยไม่ได้เป็นผู้รู้นะคะไม่ได้เป็นผู้รู้
แต่แค่แค่เห็นเพื่อนอยู่กับเพื่อนคนนี้ตอนนั้นอยู่ด้วยกันบ่อยแบบเป็นเพื่อนรักเลยอะ
เป็นคนผลักเขาอะคือแบบไปถึงเวลาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

รักครั้งใหม่ อ๋อ
ตอนนี้ทำงานเลี้ยงดูลูกแล้วก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะไม่มีอะไร

หน้าเด็กมากเลยน่ารักมากด้วย
ไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องหนุ่ม
หรอกเพราะว่าน้องทิกเกอร์เนี่ยกำลังโตเป็นนุ่มเลยนะคะ
แล้วก็ความสามารถเนี่ยเก่งมากเลยนะเล่นดนตรีนะคะ